มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานกันหน่อยค่ะ
เป็นเหตุสลดเพราะว่าน้องนักเรียนชั้นมหก
กระโดดมาจากอาคารในโรงเรียน
อาการสาหัสจนสุดท้ายน้องเสียชีวิตนะคะ
แล้วก็มีเพื่อนที่หยิบกล้องเนี่ย
ถ่ายภาพนี้เอาไว้ได้ด้วยคุณผู้ชม
ดูสิคะเป็นเหตุการณ์ขณะที่นักเรียนชั้นมหก
อายุ สิบเจ็ด ปีของโรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัย
กระโดดลงมาจากระเบียงชั้นห้านะคะ
จังหวะที่น้องกระโดดลงมา
ทั้งครูทั้งเพื่อนนักเรียนที่เห็นเหตุการณ์
กรีดร้องกันแบบที่คุณผู้ชมได้ยินนะคะ

แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เข้าไปตรวจสอบนะคะ
พบนักเรียนพร้อมครูอาจารย์มุงดูอยู่

ก็ถูกรถกู้ชีพนำส่งโรงพยาบาลไปแล้วนะคะ

ใช่ โดยนายอภิวุฒิทองไทยอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี
ซึ่งเป็นคุณครูแล้วก็อยู่ที่อาคาร ห้า ชั้น สี่

อยู่ตรงข้ามกับอาคารที่เกิดเหตุ
อาคารนี้ห่างกันประมาณสักร้อยเมตร
คุณครูให้การกับตำรวจ
บอกว่าเห็นว่าเด็กนักเรียนชายคนดังกล่าวเนี่ยนะ
เดินมาบนระเบียงชั้นห้าของอาคารที่อยู่ตรงข้าม

ก็พยายามตะโกนเรียกให้นักเรียนหยุด
แต่นักเรียนก็ยังเดินไปเรื่อยจนมาถึงจนมุมตึกอะค่ะ

แล้วหลังจากนั้นน้องก็หยุดนิ่งประมาณสองนาที

แล้วน้องก็ก้มลงมองข้างล่าง

ฟังเสียงอาจารย์นะคะ ตอนที่เขาจะโดดเขามองมองข้างล่างก่อน มองข้างล่างก่อน ตอนตอนตั้งแต่มา
นี่ผมร้อง สองสามครั้งแล้ว ครับนักเรียนเรียน ผมกำลังสอนอยู่ พอทีนี้ช่วงจังหวะที่เขาโดดเขาก็โดดแบบลงไปแล้วก็ผมก็สะบัดหน้าเลย ไม่กล้ามองตรงนั้น ร้องให้หยุด นอกจากนั้นค่ะก็ยังมีเพื่อน
เพื่อนชั้นมห้าเป็นรุ่นน้องเนี่ยนะคะ

ก็เห็นว่าพี่เขาเดินอยู่ที่ระเบียง

เพื่อนแล้วก็ตัวน้องคนนี้ที่เห็น
ก็พยายามตะโกนเรียกอาจารย์เสียงดังเลยค่ะ
ฟังเสียงผู้เห็นเหตุการณ์อีกคนหนึ่งนะคะ

แล้วพอดีเพื่อนเพื่อนก็เลยร้องมาบอกว่า

ตะโกนข้ามมาหาเพื่อนใช่ไหม

ทีนี้ตำรวจก็ตามไปถึงที่โรงพยาบาล
หลังจากนั้นคุณหมอก็เร่งช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน

แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นทางญาติพี่น้องครูแล้วก็เพื่อนนักเรียน

ทีนี้ความเคลื่อนไหวในโลกออนไลน์ค่ะ
เพื่อนรุ่นน้องรุ่นพี่สิทธิ์เก่า

คือเหมือนกับเขาคอมเมนต์ว่าน้องที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ถูกแซวเรื่องความอ้วน แล้วก็ป่วยเป็นโรคซึมเศร้า ครับ
แต่ทีนี้คุณผู้ชม มันก็มีข้อมูลที่ทราบมาด้วยนะคะ

โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมวันแม่
แล้วก็แม่ของน้องคนนี้ไม่ได้มาร่วมงานด้วย

แล้วก็ตำรวจก็ทราบข้อมูลว่าพ่อกับแม่ของน้องเนี่ยแยกทางกัน
ก็เลยต้องไปตรวจสอบกันต่อว่าอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งหรือเปล่า
ที่ทำให้น้องน้อยใจแล้วก็เครียด
นำไปสู่การคิดสั้น
ก็เดี๋ยวต้องตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงเรื่องนี้ต่อไปด้วยนะคะครับ